ต่อกันที่เรื่องราวของคุณแม่ลูกหนึ่งหุ่นเสีย
ต้องบอกเลยว่าเธอเนี่ยไปออกงานอีเวนต์ค่ะ
เพื่อการกุศลแท้กลับเจอ

ชายเป็นมือมืดนะคะที่แอบถ่ายคลิปวิดีโอใต้กระโปรงนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมายอมรับว่ารู้สึกตกใจอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
แล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้กลัวว่าผู้หญิงคนอื่นจะโดนแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ตกเป็นเหยื่อของมือมืดที่แฝงตัวเข้าไปภายในงานอีเวนต์
ที่จัดขึ้นเพื่อหารายได้เข้าการกุศล
ทำเอาคุณแม่คนสวยเป้ยปานวาด
ถึงกับต้องอัดคลิปจวกคนทำมาแล้ว
ล่าสุดสาวเป้ยที่ไปร่วมเดินแฟชั่นโชว์ชุดวิวา
ก็ได้อัปเดตความคืบหน้าว่าตอนนี้คนร้ายได้รับโทษทางกฎหมาย
เข้าไปอยู่ในห้องขังเป็นที่เรียบร้อย
พร้อมยอมรับว่าตอนที่ถูกแอบถ่ายนั้น
เธอไม่รู้ตัวจริงกระทั่งมีคนบอก

เพราะไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
รวมทั้งไม่อยากให้เกิดกับผู้หญิงคนอื่น
โดยหลังจากนี้คงต้องป้องกันตัวเองในเบื้องต้น
ด้วยการระมัดระวังเรื่องการแต่งตัวให้มากขึ้นค่ะ
รู้ตัวค่ะเป้ยมารู้ตอนที่

เมื่อกี้เป้ยรู้เปล่าว่ามีคนถ่ายช้อนนะ
แล้วก็เฮ้ยแต่ว่าไม่ต้องตกใจนะจับตัวได้แล้ว
ตกใจตกใจมากเป้ยใส่สั้นวันนั้นเป้ยใส่สั้น
แต่ว่าไม่ได้สั้นมากกว่าอะไรอย่างนั้น

อาจจะต้องแบบสวมแบบกางเกงอีกชั้นหนึ่ง
เขาเป็นเจ้างานอยู่แล้วเขาก็รู้สึกไม่ดีเขาเสียใจ
เขาก็ขอโทษเราใหญ่เลยว่าเฮ้ยเพื่อนขอโทษนะงานแบบงานการกุศล

เขาก็ตกใจตกใจแล้วแบบว่าก็เหมือนจะแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างเอออะไรอย่างนี้แบบ
เรารู้สึกไม่ดีมากกว่าเรารู้สึกแย่มากกว่า
มันเหมือนกับว่าเหตุการณ์พวกนี้หรือว่า
พวกโรคจิตที่ช้อนถ่ายกระโปรงเนี่ย
มันเคยเกิดนานมากแล้วแล้วเราไม่คิดว่ามันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

แล้วเราเป็นคนแจ็คพอร์ตโดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี
เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่อยากให้คนอื่นโดน